คุณผู้ชมครับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มนุษย์มาช่วยเราหน่อย
ตัวอะไรฮะ อึ้งงูเหลือมงูเหลือมนะฮะยาวสามเมตรนะฮะ
ท้องมันป่องทีเดียวท้องมันป่องเพราะมันกินแมวเข้าไปฮะ
มันนอนนิ่งติดท่อระบายน้ำอยู่นะครับกู้ภัยกู้ภัยมาช่วยเราหน่อย
แล้วดูดิ ไม่ทำไมแบบโผล่รูนี้แล้วไปโผล่รูนู้น
ทุกรูเลยไหมเนี่ย ใช่คือเข้าใจว่ามันคงเข้ารูนี้ นะฮะ
แต่พอติดปั๊บมันพยายามจะออก หัวมันออกอีกรูนึงอะ เดี๋ยวนะ
นี่แหละครับนางเพชรรัฐพรมเมืองนะครับอายุหกสิบเจ็ดปีนะฮะ
เป็นกู้ภัยนะครับบอกว่ามีงูเหลือมนะท้องป่องนะครับ
ติดรูท่อระบายน้ำอยู่นะฮะในซอยเขาดินหมู่สาม
ตะบนหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์มาช่วยครับแล้วก็ตรวจสอบบอกว่าโอ๊ย
ช่วงตัวงูมันติดอยู่อีกรูนึงหัวมันไปโผล่อีกรูนึง
ต้องบอกว่าติดกับดักตัวเองเลยนะ ใช่แล้วช่วงท้องของมันนะ
คุณผู้ชมดูนะปุ้ยดูนะพี่ต้นดูนะท้องมันใหญ่มันใหญ่
หลอกกับฝาปูนเนี่ยฮะมันพยายามดิ้นแล้วก็เลื้อยเพื่อให้หลุดจากการการติดของมันแบบนี้
แต่เนื่องจากมันเพิ่งจะกินแมวไป น่าจะยังไม่ย่อย
นะครับถ้ามียาช่วยย่อยคงจะดี เออนะฮะ อาหารมันยังไม่ย่อย ไม่ไม่ทันแล้วมั้ง
ติดคาท่ออยู่เจ้าหน้าที่ต้องใช้มือนะครับจับช่วงตัวของงูนะครับที่โผล่อยู่ด้านบน
แล้วก็ลองขยับไปขยับมาขยับมาขยับไป แล้วก็ดึงงูขึ้นมา
แต่ว่าต้องทำด้วยความระมัดระวังนะออกมาแล้วออกไหมนะฮะเพราะเกรงว่าเดี๋ยวหัวของมันจะโผล่ขึ้นมา
แล้วคราวนี้มันแว้งกัดแว้งฉกเข้าจากนั้นก็ดึงจนงูมันคลายตัว
จนสามารถดึงตัวออกมาได้จึงรีบใช้บ่วงคล้องคองูเอาไว้
แล้วก็เอาขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยสำหรับงูเหลือมตัวนี้นะครับ น่าจะกินแมว เข้าไป
ยาวประมาณสักสามเมตรได้นะครับท้องมันป่องเพราะมันกินแมว
แถวนั้นเข้าไปแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาใส่ถุงปุ๋ย
ธรรมชาติอยู่ไหนพี่ต้น ไป ไปไกลๆหน่อย ข้างๆนี่ข้างในเขียวๆ เดินไปห้าเก้า เออใช่ นั่นเขียวๆ
นะฮะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปครับ ทำไมฮะ กล้าสาบานเลยนะ
ว่าเพิ่งเคยเห็นงู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสาบานด้วยท่าไหนดู
เขาน่ารักมากเลยนะเขาสาบานด้วยท่านี้ ก็สาบานว่านี่ครั้งแรกเห็นข่าวแบบนี้
เลื้อยลงท่อ ใช่ ติดท่อด้วยอะ